จริงมันก็จะมีอยู่พวกแบบอะไรขี้หมาขี้แมว
จอดรถหน้าบ้านต้นไม้ล้ำเสียงดังแต่ข่าวนี้
นี่ฉันอ่านข่าวแล้วก็ตกใจไม่กล้าเลยค่ะ
ไม่กล้าคุยโทรศัพท์เสียงดังเพราะอะไรรู้ไหม
คือผู้ชายคนนี้เขาคุยโทรศัพท์อยู่หน้าตู้เย็นในบ้านของเขาเอง
แล้วคุยเสียงดังเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกันสิบเมตร
คาญเอาปืนยาวมายิงเปรี้ยงเดียวตายเลย

ก็นั่นน่ะสิแล้วคือเรื่องเสียงคุยโทรศัพท์มันทำให้คนคนนึงต้องตายเลย

เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่น่าน
ตอนสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจที่สพท่าวังผาเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีการยิงแล้วก็มีคนตายอยู่ในบ้านพัก
ก็ไปเลยค่ะที่บ้านศพขุ่นตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาที่น่านนี่แหละ
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุมันอยู่ห่างจากโรงพักสักสี่สิบโลได้ค่ะ
แล้วทางมันก็ไม่ได้ง่ายไงคุณมันเป็นทางขึ้นเขาด้วย
พอไปถึงปั๊บเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านสองชั้น
ที่ห้องโถงชั้นล่างคุณผู้ชมเห็นที่เราเบลออยู่นี่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ นายขนงศักดิ์อะทะอายุ สามสิบเก้า ปีเจ้าของบ้าน
ถูกยิงเสียชีวิตแบบนอนหงายอยู่หน้าตู้เย็น
แล้วก็มีแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่กกหูซ้าย
กระสุนฝังในแล้วมือซ้ายของศพยังถือมือถืออยู่เลย
แม่ของนายคานงศักดิ์เนี่ยคือนางจ๋อยอะทะอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยโดนไปด้วยนะ
เพราะว่ากระสุนก็มาโดนแม่ดูสิคะโดนยิงที่หัวไหล่ขวากระสุนก็ฝังใน
แล้วก็มีรอยกระสุนปืนที่ไม้ระแนงฝาบ้าน นอกจากนั้นห่างจากจุดที่ยิงเนี่ย
เจอเป็นเหมือนกับแบบหน้าอัดพลาสติกรองกระสุนชิ้นหนึ่ง
ตำรวจเขาเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานหมดเลยนะ มือปืนค่ะ
บ้านอยู่ตรงข้ามกันเลยนายชาติชายจันทิมาหรือว่านายอามอายุสามสิบสองปี
เขานี่แหละพอหลังจากยิงเพื่อนบ้านแล้วโทรแจ้ง

บอกตำรวจเองเลยว่าผมยิงขนงศักดิ์เพื่อนบ้านเนี่ยตายไปแล้ว

แล้วโดนแม่ของเขาด้วยตำรวจก็ต้องคุมตัวไปสอบสวนสิ
แล้วก็เอาอาวุธปืนก็คือปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
เอาปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอกก็เอาไว้เป็นของกลางนะคะ
แม่ของนายขนงศักดิ์เนี่ยเล่าให้ฟังนะว่าจริงลูกทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาบ้านที่น่านได้สามวันเอง
เพราะว่าลูกชายมางานศพญาติพอหลังเผาศพเสร็จกลับมาที่บ้าน
ลูกยืนคุยมือถืออยู่หน้าตู้เย็นในบ้านของตัวเอง

ทีนี้ชาติชายเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามมายืนที่หน้าบ้านแล้วก็ตะโกนเรียก
ขนองศักดิ์หลังจากนั้นปั้ง ลูกชายล้มลงเลยอะคุณ
ทีนี้ตัวแม่เองก็โดนลูกหลงไปด้วยนะคะ
แล้วแม่บอกว่า ฉันไม่รู้เลยว่าสาเหตุคืออะไร กำลังมานี่ไม่ใช่
จริงแล้วเนี่ยนะลูกกับในอามเพื่อนบ้านก็เป็นเพื่อนกันเป็นญาติกัน

นะว่าอีซัก อีซักมาหาผมนี่กั้มลูกแม่ก็บอกมากเลย ยืนเอาโทรศัพท์อยู่หม้อตู้เย็นอยู่ แม่ก็ย่างตีนออกไป ทำงานกรุงเทพ กำลัง มามาวัน เร่ง คนตายนี่ทำงานอยู่กรุงเทพ เป็นยังไงครับกำลังมานี่เป็นยัง ไงครับ มาซบ โอ้ย มาซบปะอุ้ยนี่
อย่างกันครับ เออมีเรื่องอย่าง มีเรื่องอย่างอะ มันมีเรื่องอย่างสักอย่างอะ เนี่ยคือเขาก็รู้จัก
กันเขาก็เป็นเพื่อนกันไงมาตะโกนหน้าบ้านยังเรียกอยู่เลย
เรียกขนงศักดิ์ว่าไอ้ศักดิ์ก็สนิทกันประมาณนึง

ใช่ค่ะตำรวจสพท่าวังผา
ก็บอกว่าตัวมือปืนคือ
ก็บ้านทั้งสองหลังอยู่ห่างกันประมาณแปดถึงสิบเมตร

แล้วตัวทางฝั่งของนายชาติชาย
เขาคงรำคาญหาว่าลูกแม่คุยโทรศัพท์เสียงดัง
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่วิทยาการต้องไปตรวจสอบ

แล้วก็นำตัวนายชาติชายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนร่างของคนตายก็ต้องไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลน่านอีกทีนึงนะคะ
แต่นายชาติชายก็ต้องโดนแจ้งข้อหาก่อน
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการพยายามฆ่าผู้อื่น
พกอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
โอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้น
ไม่รู้จะบอกยังไงคือมันจะต้องใจเย็นแบบมากเลยค่ะ